เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปเพราะว่ามันใกล้วันอาสานหบูชา
แล้วก็วันเข้าพรรษาแบบนี้หลายวัดเขาก็จัดกิจกรรมกันนะครับ
ที่วัดหนึ่งนะครับที่จังหวัดสุราธานีเขาก็มีจุดเด่นในการไปทำบุญด้วย
แต่ว่าคืออะไรนั้นไปดูกันหน่อย
ที่นี่ครับที่วัดสมหวังวนารามตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีครับ
ทางวัดเขาจัดทำเทียนพระประจำวันเกิดครับ
เพื่อให้เวลาที่ญาติโยมมาทำบุญนะน้องใบตองนะ
หล่อเทียนพรรษาจะได้เหมือนกับว่า
รวมใจกันเป็นหนึ่งหลอมรวมกันไปกับเทียนพรรษานั่นเองคุณนิวนาว

ทางวัดครับเขาอยากส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้าวัดทำบุญ
จึงคิดวิธีเพิ่มสีสันนะด้วยการทำแม่พิมพ์ด้วยซิลิโคนเป็นลักษณะเหรียญกลมนี่
ด้านหน้าเนี่ยเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวัน
ใครเกิดวันไหนก็ไปเลือกเอาวันนั้นให้มันถูกวัน
ด้านหน้าเป็นแบบนี้ส่วนด้านหลังเป็นแผ่นเรียบเอาไว้
เอาไว้ทำไมเอาไว้เขียนชื่อแล้วก็วันเกิดของคนที่เขาจะไปทำบุญ
สลักลงไปแผ่นด้านหลังที่มันเรียบนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
จากนั้นทำยังไงต่อก็ไปหย่อนหลอมรวมในน้ำเทียนที่เขาเทกัน
พุทธศาสนิกชนมาหล่อเทียนอยู่แล้วนะคะ
หล่อเทียนกันได้นำไปใส่ตามวันเกิดเลย

โอ้โหนี่เขาก็มีที่เอาไว้สำหรับเขียนลงชื่อลงวันเกิดด้วยนะ
เกิดวันไหนก็เลือกให้ถูกวันแล้วกันแล้วก็ไปร่วมทำบุญกันแบบนี้
ถือว่านี่แหละครับเป็นการนำมารีไซเคิลได้ด้วย
เพราะว่านอกจากเทียนที่ทางวัดเขาเตรียมเอาไว้นะ
ยังมีเศษเทียนน้ำตาเทียนที่ญาติโยมนั้น
เอามาจากที่บ้านมาร่วมหลอมด้วยอีกต่างหาก

แล้วเทียนทุกเศษทุกส่วนก็ถือว่ามีค่า

มาร่วมในงานบุญเข้าพรรษาครั้งนี้
แต่แบบนี้จริงเราก็เคยเห็นนะครับ

แต่ว่าตอนนั้นเป็นรูปปีนักศัตริย์ค่ะ
ก็ใครเกิดนักสัตว์ไหนก็ใช้สัตว์นั้น

เขาจะให้แบบประชาชนสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ด้วยนะคะ
ส่วนอันนี้มันก็เป็นเหมือนประเพณีที่เราทำสืบทอดกันมานะคะ

ใครอยากไปทำบุญแบบนี้ก็เชิญได้นะครับ
ที่วัดสมหวังวนารามอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
แล้วก็ยังมีอีกหลายวัดนะที่จัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ